คุณแม่ท่านหนึ่งที่จังหวัดอุดรธานีครับ
คุณแม่ท่านนี้เนี่ยต้องแจ้งตำรวจจับลูกชาย
เพราะว่าลูกชายอารวาสหนักเหลือเกินคลั่งยาครับ

เป็นแบบนี้แม่

เมื่อกี้ผมว่าคุณแม่พูดอย่างเจ็บปวดใจที่สุดนะ

แต่ว่าลูกเนี่ยคลั่งยาบ่อยเหลือเกินฮะ
คนในบ้านเนี่ยจริงตอนนี้เหลือก็แค่แม่ลูกครับ
ก่อนหน้านี้มีลูกหลานอีกหลายคน

เพราะว่านายรัชชัยลูกของคุณแม่ราตรีวุฒิชัย
นายรัชชัยเนี่ยคลั่งยาคลั่งยาหนักขนาดไหน
อารวาสไปทั่วเลยคนในบ้านอยู่ไม่ได้

ขโมยของในบ้านขโมยของในบ้านไปขายฮะ

แม่เลยจำใจทั้งหมดหัวใจไม่อยากทำ

อยู่ในพื้นที่ของอุดรธานี

วุฒิชัยยังแบร์มือของเงินแม่อยู่เลยนะ
ตอนเจ้าหน้าที่มาเนี่ยก็ตอนแรกอารวาส
พอเจ้าหน้าที่มาเฮ้ยกลัวกลัวเครื่องแบบ
รู้สึกเนี่ยเหนียมอายไม่เหมือนก่อนหน้าที่เจ้าหน้าที่จะมา

เจ้าหน้าที่มาไม่จำเป็นต้องใช้ปฏิบัติการหรือไม้งามแต่ประการใด
เพราะตอนเจ้าหน้าที่มารัชชัยมีอาการเหนื่อยล้า

รักษาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ้านเลขที่ สองร้อยหกสิบห้าทับ
สี่หนึ่ง อยู่ในเทศบาลนครอุดรธานีฮะ
แม่จำใจต้องแจ้งจับลูกชายติดยาอารวาสหนักครับ